คุณผู้ชมไปดูเรื่องหนึ่งนะคะที่โซเชียลเนี่ยรุมประนามกันนะคะแต่ก่อนที่จะไปติดตามกันนะคะ
ขอบคุณล่ามภาษามือด้วยนะคะอาจารย์พระวันแสงสุนทรนะคะ
เรื่องที่พูดถึงนี้นะคะเป็นเรื่องที่หลายคนก็สนอกสนใจ
เพราะว่าเป็นเรื่องการทำร้ายร่างกายของสามีภรรยาของคนในครอบครัวแหละ
คือดูแล้วมันโหดร้ายแต่งงานกันมาห้าปีมีลูกเราด้วยสามขวบ
แต่ว่าก็ยังเกิดการทะเลาะวิวาสกันอยู่เป็นประจำ
ล่าสุดเนี่ยนะคะคุณผู้ชมสามีเนี่ยนะคะก็ไปทำร้ายร่างกายภรรยาถึงที่ทำงาน
แล้วก็ท้ายที่สุดนะคะเธอก็ถูกทำร้ายอีกบ่อยครั้งจนเสียชีวิต
แต่ว่าเดี๋ยวเรื่องนี้เนี่ยตามกันต่อด้วย
ส่วนตำรวจเองก็ตามตัวสามีมาดำเนินคดี

นี่เป็นจังหวะที่ผู้หญิงหนีลงจากรถที่สามีขับนะฮะ
เพื่อพยายามที่จะหนีเข้ามาในออฟฟิศตรงนี้หาคนให้ช่วย
พอวิ่งเข้ามาก็มีผู้ชายเสื้อเหลืองเนี่ยค่ะสามี
ตามมาฉุดกระชากลากถูดึงเธอไปแบบนี้ค่ะ
ออกจากที่ทำงานแล้วก็เตะที่ใบหน้าเธอด้วย

ใช่ฮะแล้วดูนะจังหวะเตะเข้าไปเนี่ยเป็นความรุนแรงจริง

พอทำร้ายแบบนี้เนี่ยก็ลากตัวเธอขึ้นรถไป
แล้วคลิปก็ตัดไปเพียงเท่านี้นะคุณผู้ชม
ทีนี้ค่ะเพื่อนของหญิงสาวคนนี้ก็มาแสดงความคิดเห็นนะคะ
บอกว่าสาวที่ถูกทำร้ายก็คือ
นางสาวสุกัญญาบินหมัดอาจหรือเมย์อายุยี่สิบแปดปี
ส่วนคลิปที่แชร์กันไปนั้นนะคะ
เป็นคลิปเหตุการณ์เก่าเกิดขึ้นเมื่อสี่ห้าเดือนที่แล้วอะค่ะ

ตอนนี้นะเธอเสียชีวิตแล้ว
จากการที่ถูกสามีเธอทุบตีนี่แหละแล้วก็บีบคอ
แต่ไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนั้นนะ
คือเธอโดนทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยครั้ง

ท้ายที่สุดเธอก็เสียชีวิต
ทีนี้ทีมข่าวค่ะก็ลงไปที่พื้นที่นะคะ
ก็คือบ้านหลังหนึ่งในตำบลบ้านควนอำเภอเมืองสตูน
พบกับร่างของนางสาวสุกัญญาอยู่ภายในบ้านนี่แหละค่ะ
สภาพใบหน้าช้ำมีแผลที่ศีรษะ

แขนขาสะโพกก็มีรอยช้ำ
ซึ่งก็เป็นความบาดเจ็บนะคะที่เกิดขึ้น
และญาติญาติเองตอนนี้ก็เตรียมงานศพ
ที่จะทำพิธีประกอบพิธีทางศาสนาต่อไป
สำหรับการเสียชีวิตของนางสาวสุกัญญานั้นนะคะ

ก็ได้รับแจ้งเหตุทำร้ายร่างกาย
ที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลคลองขุด
พอตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุ
ก็พบญาติของผู้เสียชีวิตนะคะ
แจ้งว่านายธนพัฒน์สงวนเขียวอายุยี่สิบแปดปี
ซึ่งเป็นสามีของผู้เสียชีวิตนี่แหละ
ทำร้ายร่างกายหลังจากที่มีปากเสียงกัน

จากนั้นนะคะนายธนพัฒน์ก็ขี่รถจักรยานยนต์

แล้วก็อ้างว่าเนี่ยภรรยาถูกทำร้ายมานะ เออไม่รู้ว่ามีเจตนาอะไรยังไงอะค่ะ อืม
ระหว่างที่ทางกู้ภัยเทศบาลคลองขุดมารับนางสาวสุกัญญา
คือตอนนั้นเนี่ยเธอไม่มีสติแล้วอะค่ะต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ
แล้วก็ต้องปั๊มหัวใจตลอดเวลาด้วยท้ายที่สุดเธอก็เสียชีวิต
และนายธนพัฒน์ก็หลบหนีไปนะคะทีนี้ผู้เป็นแม่ของผู้เสียชีวิตคือ
นางทองหลางลำพองชาติอายุหกสิบปีก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังด้วยนะ
เล่าถึงเรื่องราวของทั้งสองคนนี้ด้วยบอกว่าทั้งคู่เนี่ยแต่งงานกันมาห้าปีแล้ว
ฝ่ายหญิงนี่ถูกฝ่ายชายทำร้ายเป็นประจำเลยค่ะแต่ลูกสาวไม่เคยโต้เถียง
ไม่เคยอะไรยังไงอะนะคะจนตอนนี้ลูกชายเนี่ยก็โตแล้วอายุสามขวบนะคะ
แต่ลูกเขยก็คือผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ยังหาเรื่องมาทะเลาะวิวาสกันอยู่เป็นประจำเลย
แล้วก็เปิดเผยนะทะเลาะกันบ่อยแบบนี้นะครับ
แล้วก็ลูกเขยเคยซ้อมลูกสาวของเธอเข้าห้อง ไอ ซี ยู มาแล้วถึงสองครั้งด้วยนะครับ
แต่กับน้องนั้นมันตบบ่อยตีบ่อย แต่ว่า ในบ้านนั้นมันก็ตีนะ
แต่ว่าพอรับหลังนั้นก็ไม่รู้มันทำมันยังไงนั่นนะมันก็ไม่รู้เวลาไม่ไม่ต่อหน้ามา
นั่นมันก็ทำอีกอย่างหนึ่งพอออกไปนอกนั้นไม่รู้มันทำมันยังไงมั่งมันก็ไม่รู้
นั่นแหละแต่ถ้ากลับมาทีไรมันช้ำหมดเขียวหมดทั้งตัว เขาไม่เคยบอกอะไรมาเลย
เท่าเท่าแต่ร้องก็พอถามเราเป็นอะไรเขาก็ไม่บอกเขาเท่าแต่ว่าเออไอ้ทนมันตบ
เขาก็พูดได้แค่นั้นตบตั้งแต่ ลูกอยู่ในพุง
จนนั่นแหละพอ พอเขา ลูกท้องได้กี่เดือนเหมือนเขาก็โดนจับไงโดนจับอยู่ในไปนั้น
พอพอเขาก็ปล่อยออกมานี่ก็ได้ ได้
เพิ่งไม่ได้เดือนทีนะถ้าเขาไม่เล่นยานั้นเขาก็ดีอะนะ
เขารักลูกรักเมียดีมากมากเลยแต่ว่าเขาก็ พาลูกพาเมียไปเที่ยว
นี่กลับมามันก็พาไปบ่อยนะว่าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ว่ามันก็มันก็ดีแต่พอเขาไปเสพยาเส้นนั้นน่ะ
เขาจะเปลี่ยนนิสัยเขาจะเปลี่ยนไปทันที

สรุปว่าเท่ากับว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อสี่เดือนก่อน
ว่ามีผู้หญิงถูกทำร้ายร่างกายที่บ้านแห่งหนึ่งที่สวนยางพารา
แล้วก็มีผู้ชายพานั่งซ้อนท้ายทั้งที่เธอสลบแล้ว
ไม่มีสติ ไม่มีสติแล้วนะครับแถมยังไปเรียกให้คนอื่นมาช่วย
ทำทีว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องของการถูกทำร้ายร่างกายของผู้หญิง
คือเอาว่าทำทีเหมือนว่าตัวเองไม่ได้ทำ
เป็นเหตุการณ์ล่าสุดที่ทำให้ตำรวจต้องตามตัวผู้ชายคนนี้
ก็แน่นอนนะคะตอนนี้ก็ออกหมายจับนายธนพัฒน์แล้ว
ซึ่งตำรวจบอกว่าอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะ
เพราะผู้ต้องหาเนี่ยเป็นคนกว่างคว้างมีเพื่อนฝูงเยอะ
เชื่อว่าน่าจะต้องกบดานอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดสตูนนี่แหละ

เคยเกาะคดีมาแล้วสองครั้งคือนอกจากที่จะทำร้ายร่างกายภรรยาเนี่ยนะคะ
ก็ยังเคยก่อคดีลักทรัพย์แล้วก็โดนคดีทำร้ายร่างกายมาก่อนหน้านี้แล้วด้วย
ส่วนตอนนี้นะคะร่างของผู้เสียชีวิตนั้น
ญาติก็นำศพไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์
เพื่อที่จะหาสาเหตุโดยละเอียดอีกครั้ง
ก็เป็นข้อมูลทางนิติวิทยาศาสตร์นะคะที่จะต้องหาข้อมูลประกอบการทำคดีต่อไป
ตำรวจเชื่อว่าผู้ต้องหายังกบดานในพื้นที่สตูนนะ
แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเนื่องจากผู้ต้องหาอย่างที่คุณสุภานีบอกว่า
เป็นคนกว้างขวางมีเพื่อนฝูงมาก
จากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาเองก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของ
ยาเสพติดคือเป็นผู้เสพด้วยนะครับ
อกจากนี้ในส่วนของศพของผู้เสียชีวิต
ยอมให้มีการนำศพไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลมอ
เพื่อพิสูจน์สาเหตุการเสียชีวิตโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ